ทุกผู้ชมครับมีคดีอุกอาจเกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายสินค้าออนไลน์นะฮะ
ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตนะครับแฟนสาวก็บาดเจ็บสาหัส
ในรถคันนี้ฮะค่ะที่เกิดเหตุก็กลางดึกเลยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจสพพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตในรถยนต์ที่จอดอยู่ที่ริมถนนพระพุทธบาทลบบุรี
บริเวณด้านหน้าวัดทรัพย์ชะอมตำบลขุนโขลน
คันนี้สีเหลืองเนี่ยนะครับสภาพถูกยิงถล่มเป็นรูพลุนหมดเลย
ภายในรถบนเบาะนั่งคนขับนะครับมีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งศพ
คือนายเกษมสรรวงประดิษฐ์อายุยี่สิบสี่ปี ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเนี่ยนะ
ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคือปืนที่ยิงเข้าไปที่ใบหน้าเนี่ย
หน้าหายไปทั้งแถบอะ กระโหลกศีรษะนี่แตกละเอียดเลยนะครับ ค่ะ
บริเวณลำคอเป็นรูโหวเลยนะฮะแล้วก็มีคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คือนางสาวละลิตาปรีชาวุฒิอายุยี่สิบสี่ปีที่เป็นแฟนสาวที่นั่งมาด้วย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะครับ จากการสอบสวนพยานนะครับ
ทำให้ทราบว่าผู้ตายมีอาชีพขายสินค้าออนไลน์ก่อนเกิดเหตุได้นำสินค้าเป็นไมค์ดิจิทัล
ซึ่งใช้แต่งรถจักรยานยนต์นัดมาส่งให้กับลูกค้าที่บริเวณปากทางเข้าวัดทรัพย์ชะอม
ระหว่างนั้นมีรถยนต์สีขาวมาจอดประกบ แล้วคนร้ายก็ใช้ปืนยิงใส่รถของผู้ตายหลายนัด
ก่อนจะขับหลบหนีไป วันนี้พลตำรวจรีสมหมายประสิทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ที่สพพระพุทธบาท ก็ได้เปิดเผยหลังจากประชุมนะครับ
บอกว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ เร่งติดตามหาตัวคนร้าย
มาให้ได้โดยเร็วเพราะถือว่าคดีนี้อุกอาจมาก
อ่าแล้วก็ต้องทำงานอย่างรัฐกลุ่มด้วยล่าสุดตำรวจไปยึดรถเก๋ง
โตโยต้าอันติดสีขาว ต้องสงสัยจากเขตพื้นที่อำเภอบ้านหมอได้นะฮะ
ที่มีพยานบอกว่าเห็นรถยนต์สีขาวขับมาประกบนี่แหละ
มาจอดแล้วคนร้ายก็ยิงใส่เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าใช่คันเดียวกันหรือไม่นะครับ
หลักก็จะดูจากรอยนิ้วมือที่แฝงอยู่ตามจุดต่างด้วยนะครับ
ส่วนการสอบถามจากผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอีก สามสี่ คนนะ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บก็คือแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย ทำให้คดีมีความคืบหน้าไปมาก
แต่ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไม่ขอเปิดเผยเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
การสืบสวนเชิงลึกทราบว่าผู้ตายมีอาชีพขายของออนไลน์เป็นพวกอะไหล่รถซิ่ง
แล้วก็สินค้าอื่นด้วยก่อนเกิดเหตุสองสามวันก่อนหน้านี้
มีเรื่องชกต่อยกับคู่อริมาก่อนก่อนจะเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ขึ้น